สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมาย
เพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม

ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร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
กล้องวงจรปิดอันนี้ต้องพยานบุคคล
ถามว่าในที่เกิดเหตุเราสามารถจัดหาได้ไหม

และพนักงานสอบสวนก็รวบรวมครบไหมครับ
ก็เดี๋ยวผมบอกก็ตรวจสอบดูนะครับ

ขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับ
แต่ถ้าผิดพลาดเลยทั้งหมดจริง
ก็ต้องคนที่ทำก็ต้องรับผิดชอบ
เราต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าที่ตำรวจที่พนักงานสวนนั้นด้วย
อายการก็ตรวจสอบเราอีกทีอยู่ชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
แต่ทางท่านศาลเนี่ยท่านพิจารณาไปตามพยานหลักฐาน

หลังจากที่คดีถูกเปิดมา
เมื่อวันที่มีการอ่านคำพิพากษาของศาลชั้นต้นจบนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุปีห้าเก้าตอนช่วงสงกรานไม่ได้เป็นข่าวนะคะ
แต่ว่าพอมาเป็นข่าวเนี่ยมาในจังหวะที่หลังอ่านคำพิพากษาสารชั้นต้นเสร็จ
คุณพ่อของครอบครัวซึ่งเสียลูกชายไป
ตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองโดยการกระโดดตึกลงมา
แล้วก็เสียชีวิตในวันที่ฟังคำพิพากษานะคะ
จากนั้นเลยถูกลื้อค่ะคือถูกลื้อโดยคุณผู้ชมหลายท่าน

แล้วก็ถูกลื้อโดยนักข่าวด้วยนะคะว่า
เรื่องมันเป็นอะไรทำไมคุณพ่อถึงมีความเครียดมากขนาดนี้
พอเปิดค่อยลื้อตะเข็บกลับไป
ทีละฝีเข็มทีละฝีเข็มก็ได้เห็นว่า
มันมีเรื่องราวของมันอยู่มากพอสมควร

อันนี้บอกให้คุณผู้ชมทราบตั้งแต่ต้นรายการ
คือว่าตกลงครอบครัวตัดสินใจ
ให้ทนายอนัญชัยชัยเดชนะคะ
เรารู้จักกันจากคดีหกโจเจ็ดโจนะคะมาทำคดีนี้ให้
คือรับช่วงต่อจากศาลชั้นต้นตัดสินไปเสร็จแล้ว
หลังจากนี้ทนายอนัญชัยทำคดีนี้ต่อนะคะ
แล้วก็ที่ทำต่อครอบครัวตัดสินใจจากว่า
คุณพ่อไปฟังแนวการสู้คดีของทนายอนัญชัย

แล้วก็คุณพ่อใจจริงอยากได้ทนายคนนี้
ทำคดีให้ลูกแต่ไม่กล้าเอ่ยปาก
เพราะกลัวว่าจะไม่มีเงินจ่ายค่าทนาย
ซึ่งทนายอนัญชัยณตอนนี้เป็นทนายให้กับคดีนี้แล้ว
วันนี้จริงก็อยากจะให้คุณแม่มานั่ง

ฟังหลายรอบหลายรอบพูดหลายรอบ
ถึงการสูญเสียลูกชายด้วยและล่าสุดสูญเสียคู่ชีวิตด้วยนะคะ
วันนี้คนที่รู้เรื่องไม่น้อยไปกว่าคุณแม่
เผลอเนี่ยบางมุมอาจจะรู้มากกว่าคุณแม่

คุณแม่เลือกที่จะไปรักษาจิตใจโดยเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ
เพราะฉะนั้นการสู้คดีที่เกิดขึ้นในระหว่างนั้นของคุณพ่อ
คนที่คุยด้วยคือน้องสาวของคุณแม่

แล้วก็สามีของคุณปฐุมาคุณสิริชัย

ดิฉันก็เห็นอยู่ว่าเขาพยายามจะเชียร์ว่า

ว่าเราต้องให้เกียรติกับทนายคนก่อนด้วย อ่า
ว่าให้เขาเนี่ยถอนตัวไป
แต่ตอนนี้มีการส่งส่งให้ต่อแล้ว

คุณเรวดีก็ได้ไปถอนทนายแล้วก็แต่งตั้งผมไป
แล้วก็มีการขอคัดสำนวนการสอบสวน

คัดสำนวนในการสืบพยานทั้งหมด

เพื่อจะมาขอดูแล้วก็วิเคราะห์ดูฮะ

แปลว่าไปลื้อตั้งแต่ชั้นให้การตำรวจเลยเหรอคะ?

ทำไมเราไม่ดูแค่ชั้นศาลนะคะ

ตอนนี้ความหวังเราเนี่ยมีอยู่ความหวังเดียวครับ
คือก็คือว่า ความหวังที่จะให้ศาลอุทธรณ์เนี่ย
สืบพยานเพิ่มเติมในประเด็นสำคัญ
ก็คือประเด็นของนาย พีรวิทย์ปุตตะจินารักษ์นะครับ
หรือในตรงนะฮะ
มาเป็นพยานที่ผมอยากจะเอ่ยชื่อนี้ให้มันเต็ม
เพราะว่าทุกครั้งที่เราเอ่ยชื่อกันมา
ชื่อนายตรงนายตรงไม่มีใครรู้
ผมก็อยากจะบอกกับคุณพ่อของนายตรง
แล้วก็ตัวนายตรงเองด้วยนะครับว่า
ความเป็นธรรมในสังคมนะครับ
แล้วก็คุณธรรมในใจของคนนี่นะครับ
ถ้าหากว่านายตรงเนี่ยไม่ถึงกับวิกลจริต
หรือไม่ถึงกับเป็นบ้า
สามารถที่จะให้ความเป็นจริงกระจ่างได้เนี่ย
ควรเลยครับที่จะมาให้การในชั้นสอบสวน

บอกกับอายการว่าพร้อมแล้วนะครับ
ผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยผมก็ว่าน่าจะดีขึ้น

ความจริงวันนี้ตามที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
คือว่าทางตำรวจคณะกรรมการสืบสวนข้อได้จริง
กรณีนี้เนี่ย ประชุมกัน
จะคุยกันแต่ว่าคงพุ่งไปที่การสอบว่า
บกพร่องทางวินัยของตำรวจที่ทำคดีมากกว่า

และข่าวที่ออกมานอกเหนือจากนี้ก็คือว่า
ในส่วนของน้องที่น้องที่เรียนอยู่ที่อุเทรนถวาย
เขาก็รวมตัวกันแล้วก็มีตัวแทนไปยื่นหนังสือ
เพื่อที่จะให้พบตรช่วยลงมาดูคดีหลายคดี
ที่เด็กซึ่งเรียนอยู่ที่อุเทรนถวายเองเนี่ย
เสียชีวิตไปหลายคดีนะคะหลายคดี
แล้วก็มันก็มีข่าวรายงานด้วย
ถ้าเราจำกันได้เราเคยเล่าว่า
ส่วนหนึ่งที่ทำให้คดีนี้ถูกมองว่าถูกมองว่า
เป็นเรื่องสถาบันเพราะว่าหลังจากที่เต้ธนิตเสียชีวิต
ในงานศพเต้มีรุ่นน้องถูกยิงระหว่างที่
เดินทางไปงานศพเต้ด้วย
ซึ่งก็เป็นรุ่นน้องที่อุเทรนถวาย
ซึ่งเรื่องนี้ถูกหยิบยกมาพูด
โดยเด็กเขาว่าตกลงแล้วเนี่ย
จะสามารถทำคดีอะไรอย่างไรได้บ้าง

คุณผู้ชมว่ามันมีตั้งหลายคดีที่ไม่ต้องใช้กล้องวงจรปิด

ทีนี้ค่ะมาทางนี้ก่อน
ทางครอบครัวสบายใจกันขึ้นไหม
ความรู้สึกแล้วคะก็สบายใจมากเลยค่ะ
เหมือนท่านเป็นเทวดาที่แบบว่าขอความช่วยเหลือแล้วท่านช่วย
เหมือนรอมาใช่ไหมรอมาตั้งแต่ตอนที่คุณพ่อเขายังอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะคุณคุณเรวดีคือคุณแม่ของครอบครัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คุณแม่ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ

คือเขาคิดถึงยังเสียใจคิดถึงสามีกับลูกเขาอะค่ะทำไมเขาบอกว่าเขาก็บ่นว่าทำไม
เดี๋ยวนี้ก็ยิ่งขาดเสาหลักไปด้วย

ลูกชายก็ยังไม่ถึงปีเลยครับ
ก็มาลอยแฟนเขาอีกแล้ว เอ่อแล้วก็

จะไม่ได้รู้รายละเอียดการต่อสู้คดีของคุณพ่อเลย
เพราะว่าคุณแม่ก็เลือกที่จะรักษาจิตใจ
โดยการไปปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็เนี่ย
รายละเอียดเนี่ยจะคุยกับคุณปฐุมาอยู่เยอะใช่ไหมคะ
ตอนตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณพ่อบอกไหมคะทั้งสองท่านว่า
คุณพ่ออยากให้ใครมาขึ้นศาลเพื่อเป็นพยานให้กับเต้
ก็นี่แหละค่ะพวกตรงพวกโฟลกอะไรอย่างนี้ค่ะ
นั่นแหละตอนที่เขาเสียใหม่เขาก็เนี่ยแหละเขาก็พูดถึงคนนี้เลยว่า
เป็นพยานให้ ว่าคนนี้คนนี้คนนี้ที่เขาพูดที่เอ่ยก่อนแล้วค่ะ
ว่าใครจะเป็นพยานให้ให้ลูกเขาได้ จ้ะ อ่า คุณพ่อพูดชื่อใครบ้างคะ
ครับผม เห็นแม่เขาเล่าให้ฟังครับ คุณคุณพ่อของเต้เนี่ยพยายามติดต่อกับครอบครัวของตรงเนี่ยอยู่หลายครั้งไหมคะ
ติดต่อตลอดแล้วค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่านี่แหละอย่างที่ว่าตรงเขาประส
อยู่โรงพยาบาลบ้างอยู่โรงพยาบาลบ้าครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะดิฉันเคยถามคุณแม่แล้วว่าลูกรู้จักกันเรียนด้วยกันตั้งแต่เด็กเนี่ยนะคะ อนุบาลเลยค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่เคยเจอกันใช่ไหม?
เจอค่ะเจอทั้งแม่ตรงพ่อตรง

ยังไงเอาเท่าที่อยากจะบอกก็ได้ค่ะ
คือทางครอบครัวพี่ชีพเนี่ยเขารู้จักกับครอบครัวตรง
แต่เห็นผมได้ดูข่าวบอกว่า
พ่อตุงเนี่ยเขาไม่รู้จักครอบครัวทางนี้ครับ
ก็แปลกใจเหมือนกันค่ะทำไมพ่อตรงต้องพูดอย่างนั้นเนอะ

คุณน้าทั้งสองท่านเนี่ยแน่ใจว่า
พ่อแม่สองครอบครัวของเด็กสองคนนี้รู้จักกันแน่นอน

ตรงอะนะก็ยังพอมาปลูกบ้านที่เนี่ย

แล้วพอเขาบอกว่าเออไม่ให้เต้ออกไปเที่ยว
ตรงปีนกำแพงจนกำแพงก็หักอะ

สนิทกันถึงขนาดว่าเขากรีดเลือด

ตอนอายุเท่าไหร่นะตอนนั้น?

รักมาก แม่เขาบอกเป็นเพื่อนที่สนิท
จะไม่ใช่แย่งกันพูดนะคะ

แต่ทำไมทำไมหลานถึงกล้าไปกินเลือดได้

เขากรีดใส่แก้วใส่แก้วนี่แหละ
แล้วก็ดื่มเป็นเพื่อนกันนั่นน่ะ

เขามาบ้านหลานแต่ปัจจุบันนี้

บ่อยเนี่ยก็ไม่ค่อยบ่อยหรอก

ยืนยันค่ะ ยืนยันรู้จักกันแน่นอน

ว่าเต้ถูกทำร้ายเสียชีวิตเนี่ยนะคะ

คุณพ่อคุณแม่ของเต้

แล้วโทรไปก็มีปัญหาแบบเหมือนกับไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้เจอใช่ไหม
ตั้งแต่ว่าหลาน เสีย เนี่ยเขาก็เหมือนพยายามไม่อยากติดต่อแล้วใช่ ครับ
เขาแบบว่าเดี๋ยวปิดเครื่องมั่งเดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่มั่ง
บางทีก็จะขึ้นศาลเนี่ยจะให้ตรงเป็นพยาน

ซึ่งคุณคุณพ่อตรงเวลาคุณพ่อตรงมาศาลใช่ไหมคะ จ้า
แล้วคุณพ่อตรงมาเล่าอะไรให้ฟังบ้างว่าตรงเป็นยังไงคะ
เขาก็บอกอย่างที่ว่าลูกเขานะป่วยตอนนี้สติไม่ดีเป็นประสาทนั่นนี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคุณพ่อเขาบอกไหมว่าทำไมอยู่ดีตรงถึงเป็นคะ?
ตรงเขาไม่ได้บอกเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ตรงมันเป็นบ้าแล้วแล้วมีบัตรอะไรนะบัตรโรงพยาบาลด้วย
เพราะฉะนั้นไม่เคยมีใครเห็นตรงเลยตั้งแต่เกิดเหตุไม่เคยมีใครเจอและไม่เคยมีใครได้คุย
มีรอบหนึ่งเขาบอกว่าอยู่โรงพยาบาลว่า ว่าจะพากันไปดูที่โรงพยาบาลด้วยซ้ำไปครับ แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ไป
คือแสดงว่าครอบครัวนี้พยายามมากแล้ว เ พราะเหมือนกับทางครอบครัวก็ให้น้ำหนักมากว่าเหมือนกับเนี่ยคือความหวังที่ที่เยอะที่สุดในการสู้คดีครับ

ค่ะแต่อยากจะบอกว่า พอตรงพ่อตรงบอกพ่อตรงไม่ลูกเขาไม่สบายอะพี่สาวเขาบอกเขาก็พูดกับแฟนว่าทำไมเป็นอย่างนี้พี่
ทำไมตรงอะเวลาเป็นทำไมต้องแบบว่าเป็นบ้าไปแล้วมันก็เห็นมันยังดีอยู่เห็นทำงานทำงานด้วยนะเขาบอกเห็นพี่สาวบอกว่าตรงอะก็ทำงานด้วย
แล้วเวลาจะขึ้นศาลมันก็เป็นบ้าอะไรของมันวะไอ้นี่พี่สาวก็ว่าอย่างนี้
ยังไง เขาทำงานกับคุณพ่อคุณแม่เขาเหรอคะหรือว่าเขาเข้าทำงานบริษัทหรือยังไงคะ?
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะรู้แต่ว่ามีคนเขาเห็นว่าทำงานเขาก็บอกพี่สาวพี่สาวก็บ่นให้
แล้วบางทีก็โทรหาพี่สาวด้วยอยากมาหาพี่สาวตรง
ว่าเออเขาอยากจะมาหา จ้าอยากจะมาหาแม่เขา ถามน้องชายเต้
เดี๋ยวนะคือหลังจากที่เต้เสียชีวิตแล้วตรงพยายามติดต่อมาเองเหรอคะ

ไม่มา แล้วแล้วแล้วต้าน้องชายเต้ต้าเนี่ยที่ได้คุยกับตรงเล่าให้ฟังไหมคะว่าตรงพูดอะไรกับกับกับต้าไว้บ้าง
ก็เขาไม่ได้พูดอะไรเขาบอกอยากจะมาเจอแต่พี่สาวหนูนี่แหละค่ะ

ถ้าในศาลชั้นต้นคุณพ่อเขามาแทน
สุดท้ายแล้วสมมุติว่าใช้มาตราสองศูนย์แปดนะคะ

แล้วสารท่านวินิจฉัยให้
ว่าเรียกตรงมาเรียกคุณหมอที่
ที่เขียนใบรับรองมา
แบบนี้แล้วถ้าเขาไม่มาอีกก็ได้ใช่ไหมคะ?
คือคืออย่างนี้ครับ
คือตอนนี้เนี่ยผมออกรายการวันนี้เนี่ย

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับ
ว่าตัวของท่านเองเนี่ย
แล้วก็ตัวของสอนอดินแดงเนี่ย
มีเครื่องมือในการที่จะสืบสวน
ว่าใครเป็นบ้าหรือไม่เป็นบ้านะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของพ่อแล้วก็ในตรง

เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
ผมได้ทราบข่าวแล้วก็ได้ฟัง

ว่าเขาก็จะยื่นบัญชีพยาน

ยื่นยื่นคือยื่นพยานในตรงเนี่ยนะ

ถ้าหากว่าทนายไม่ยื่นอายการก็จะยื่น
ตำรวจกะไว้แล้วจะใช้แนวนี้เหมือนกัน
ใช่แนวนี้เหมือนกันก็เป็นธรรมนองเดียวกัน

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ท่านก็พูดว่าคดีนี้เนี่ย

จะหา ข้อมูลเกี่ยวกับ เกิดเหตุในคดีนี้ว่าเป็นมายังไง
และท่านก็บอกว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ท่านก็อยากให้มันโปร่งใสนะครับ
เพราะฉะนั้นคดี ที่เกิดขึ้นมานี้ของน้องเต้นี่นะครับ
น่าจะเป็นคดีที่มีการ เป็นประวัติศาสตร์
ที่ว่าถ้าหากว่าถ้าหากว่าทางศาลอุทธรณ์เนี่ย
มีการสั่งให้สืบพยานเพิ่มเติมนะครับ
โดยใช้เครื่องมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือ
ตำรวจนครบานหรือสอนอดินแดงเนี่ย
ไปสืบหาความจริงว่าจริงแล้วเนี่ยในตรงเนี่ย
วิกลจริตถึงขั้นที่จะเบิกความไม่ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางของผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กับทางผมเนี่ยอายการเนี่ยน่าจะตรงกันแล้วครับตอนนี้ครับ
ถ้าสมมุติมันมีแบบนี้ได้ทำไมไม่ใช้ตั้งแต่สารชั้นต้นนะคะ
คือพ่อเขามายื่นใบรับรองแต่ว่าตำรวจสามารถจะพาตรงมาได้

คือผมไม่อยากจะตำหนิใครนะฮะ

ไม่ใช่ครับไม่อยากจะตำหนิใครแต่มันอยู่ที่ทางโจทย์กับทนายโจทย์ร่วมนะครับ
ที่จะเป็นคนไฟเตอร์คืออย่างที่ผมบอกครับ
การที่จะเอาคนคนหนึ่งมาเป็นพยานในศาลเนี่ย
เป็นเรื่องที่ยุ่งยากลำบากมากนะครับ
ไม่ใช่แค่ว่าคุณเนี่ยไปอาศัยหมายสารอันเดียวเนี่ยนะครับ

แล้วก็เอาเข้ามาเบิกความเนี่ยไม่มีใครอยากมาหรอกครับ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะครับ

ค่าเดินทาง ค่าเสียเวลาค่าใช้ จ่าย อืม อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องใช้นะครับ

ซึ่งแนวทางดูจะชัดแนวทางดูจะชัดว่ามาทางไหน
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
จะมาดูรายละเอียดที่ตรงประจักษ์พยานหนึ่งเดียว
พยานที่มองเห็นเนี่ยนะคะหนึ่งเดียวในคดีนี้ของทางฝั่งโจทย์เนี่ย
ได้ให้การไว้ตั้งแต่ชั้นตำรวจนะคะสักครู่ค่ะ

เหตุที่เกิดคือ สิบห้า เมษายน ปี ห้าเก้า
แล้ววันรุ่งขึ้นคือวันที่สิบหกนะคะ
คือวันที่ตรงประจักษ์พยานคนเดียวของฝั่งผู้เสียหายเนี่ย
ไปให้การแล้วก็มีการชี้ตัว
แต่ก็อย่าลืมว่ามันมีข้อมูลหนึ่ง

เขาเข้าไปอยู่ในห้องโดยที่มีเขาคนเดียว
อันนี้ก็มิติหนึ่งของคดีนี้นะคะ
ซึ่งเราก็พยายามขอสัมภาษณ์ทางโจ้แล้วก็ทนายความอยู่ด้วย
ว่าตัวเองได้ประสบพบเรื่องอะไรมาบ้างในกรณีการสู้คดี
อ้าวกลับมาทางฝั่งเต้ผู้เสียชีวิตค่ะ
ที่ทนายอนัญชัยไปได้มาคือการให้การของตรง

ซึ่งพอในความเป็นทนายอ่านปั๊บเห็นอะไรบ้างคะ
ก็ ปกติแล้วเนี่ย
การบอกข้อเท็จจริงในคดีอาญาเนี่ยนะฮะ

เพราะว่าพยานหลักฐานมันสู่ชั้นศาลแล้ว
ก็นายพีรวิทย์เนี่ย

เห็นนายโจ้เนี่ยหยิบเอามีดปลายแหลมนะครับ ยาวประมาณหนึ่งฟุต
ที่นายโจ้พกนำติดตัวเหน็บไว้ที่ด้านหลังเนี่ย
แทงนายธนิต โดยข้าไม่ทราบว่า แทงไปที่บริเวณใดและจำนวนเท่าใด
ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยคนที่เห็นก็คือในตรงแล้วก็ในโฟกก็อยู่ร่วมด้วย
เพราะฉะนั้นพยานที่ในที่เกิดเหตุจึงมีอยู่สองคนก็คือในโฟลกกับในตรง
โฟลกเนี่ยน่าจะเห็นเหตุการณ์ตอนที่มีการแทง
แต่ว่าผมไม่ทราบว่าในสำนวนการสอบสวนเพราะตอนนี้ผมขอคัดอยู่
แต่เอกสารนี้มีผู้หวังดีให้ผมมา
อันนี้ชั้นพนักงานสอบสวนชั้นตำรวจที่เรารออยู่คือชั้นศาล
พอเราดูหลักฐานตรงนี้ปั๊บเนี่ยประจักษ์พยานนายนายพีรวิทย์เนี่ย
จึงมีความสำคัญที่สุดในคดีนี้ชี้เป็นชี้ตายได้เลยว่า
นายโจ้เนี่ยจะมีความผิดหรือไม่
แต่แต่เอาอย่างนี้นะคะดิฉันจะถามที่สงสัย
แต่ถ้าคิดว่าการถามนี้มีผลต่อการสู้คดีไม่ตอบได้
ถ้าสมมุติอันนี้คือชั้นตำรวจที่ตรงประจักษ์พยานเขาให้ไว้
คำถามคือถ้าสารอุทธรณ์ท่านยอมให้มีการสอบตรง
และคุณหมอที่ออกใบรับรองแพทย์ให้ใหม่
คำถามคือว่าฝ่ายจำเลย
ซึ่งอันนี้เราก็ต้องแบบให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะคะ
จำเลยเขาสามารถบอกไปได้ไหมว่าหนึ่งอ้าว
ก็นั่นมันชั้นพนักงานสอบสวนนี่ก็ผ่านสารชั้นต้นมาแล้วไง
แล้วก็เนี่ยมีปัญหาแล้วมีใบรับรองแพทย์
แล้วถ้ามาในสารอุทธรณ์จะให้สอบตรงเพิ่ม
เขาก็เขาก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมสิ

จำเลยที่หนึ่งเนี่ยสารลงโทษจำคุก
จำเลยที่สองสารยกฟ้องปรากฏว่าอายการไม่อุทธรณ์
โจทย์ร่วมอุทธรณ์โจทย์ร่วมนะอุทธรณ์
อุทธรณ์เสร็จเนี่ยสารอุทธรณ์เห็นว่าสมควรจะสืบพยานเพิ่มเติม
ปรากฏว่าพอสืบพยานเพิ่มเติมในชั้นอุทธรณ์
โดยส่งไปสืบในศาลชั้นต้นนี่นะครับ
ศาลอุทธรพิพากษาจำคุกนะครับสองปีเลย
จำคุกจำเลยที่สองนะครับและสารดีกาพิพากษายืนด้วย
แล้วก็ไม่คืออย่างนี้ครับการที่มีการเอาคดีมาทำใหม่เนี่ย
โดยใช้พยานหลักฐานเดิมซึ่งผ่านสำนวนการสอบสวนแล้วเนี่ย
ในความคิดของผมผมคิดว่าไม่ใช่เป็นการเสียเปรียบ
เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยคดีมันเกิดดังขึ้นมา

ทางนี้ก็มีพยานหลักฐาน
ก็คือคำให้การชั้นสอบสวนของนายตรงว่า
เพื่อพิสูจน์ความผิดว่าผิดจริงหรือไม่
เรามาพิสูจน์กันก็คือเอาตัวของคุณตรงเนี่ยเบิกความเป็นผลดีกับจำเลยด้วยนะ

ถ้าหากว่าในตรงเนี่ยเบิกความไม่เป็นไปตามคำให้การในชั้นสอบสวน
ก็จะทำให้ตัวของนายโจ้เนี่ยพ้นความบริสุทธิ์ไป
ทางนี้ก็จะได้เคลือบหายเคลือบแคงสงสัย
แต่ถ้าหากว่านายตรงมาเบิกความในธรรมนองเดียวกัน
โดยไม่มีมิติอะไรด้วยความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็ไม่มีแรงชักจูงจูงใจ หรือเป็นการช่วยเหลือกันหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะครับ
นายโจ้ก็จะต้องได้รับการลงโทษก็คือมีความผิด
ทีนี้นะคะก่อนที่จะได้สอบตรงใหม่ ในชั้นศาลอุทธรณ์
ทนายอนัญชัยต้อง ต้องทำให้ศาล เห็นก่อนไหมคะว่าใบรับรองแพทย์ไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะตัดตรงทิ้ง
คือต้องทำด้วยก็คือตอนนี้เนี่ย
จากคำสัมภาษณ์ของ

เขาบอกว่าถึงแม้ว่าทนายโจทย์ร่วม
จะไม่ยื่นอุทธรณ์แล้วก็ไม่ร้องขอไปทางสารอุทธรณ์
ทางอายการตำรวจก็จะทำ

ทั้งสองคนจะขึ้นไปพร้อมกัน
คือคำให้สัมภาษณ์แบบนี้ของตำรวจทนายอนันต์ชัยกำลังจะบอกว่ามันมัน กำลัง กำลังจะว่ามันมันมีน้ำหนักอะไรบางอย่างใช่ไหม แม้ว่าจะรู้ว่าตรงเขาใช้ใบรับรองแพทย์ยื่น ก็ตาม มันเป็นนิมิตหมายที่ ดีครับ ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับผมว่าคือ การ
การจะพิสูจน์ว่านายตรงเนี่ยวิกลจริตหรือไม่นี่นะครับ
บางครั้งมันต้องใช้อาศัยแพทย์หลายอย่าง

คือคนใกล้เคียงด้วยว่าแล้วจริงมันเป็นอย่างนั้นไหม
คือเอางี้ถ้าสมมุติได้สอบเนี่ย
มีวิธีมีวิธีในการพิสูจน์

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือถ้าเอาตามสิ่งที่ได้
มีการให้การไว้ในชั้นตำรวจเนี่ยนะคะ
มีตัวละครอื่นนะคำถามคือว่าอ้าวแล้วคนอื่นที่เขาบอกว่า
คนนี้ก็อยู่คนนั้นก็อยู่คนนี้ก็ใกล้คนนั้นก็ใกล้เนี่ยนะคะ
ยังพอจะได้ไหมถ้าอยู่ในเอกสารนี้
ของตำรวจนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตกลงดิฉันพูดได้ใช่ไหม?
เอาชัวร์นั่งอยู่กับทนาย คือในส่วนของการให้ปากคำโดยตรงนะคะ
ให้ตำรวจไว้เนี่ยมันละเอียดมาก
สำหรับที่มาของความขัดแย้ง แล้วพูดถึงทุกคนเลย ใช่

และที่สำคัญคนที่ถูกพูดถึงเนี่ยเอางี้ถ้าอ่านแค่นี้นะคะ
คือน่าจะอยู่ในจุดที่มองเห็นเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งมีหมดทั้งโจ้คือจำเลยคุณหมูคือแฟนของคุณโจ้
โฟลกโฟลกคือเพื่อนเพื่อนของผู้ตายนะคะที่อาศัยอยู่แถวนั้นนะคะ
และมีตรงก็คือประจักษ์พยาน มีฟุก
ฟลุ๊กฟลุ๊กคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วให้เต้ซ้อนไปโรงพยาบาลอ่า
คำถามคือถ้ามองแบบนี้เนี่ยนะคะ
เรียนเข้าใจที่ธนานันชัยอธิบายข้อกฎหมายคือว่าได้เฉพาะพยานที่ถูกตัด
แต่ลองถามใหม่หรือจริงแล้วพยานที่ถูกสอบแล้วอยู่ในสำนวนด้วยนะ
อย่างฟลุ๊กเช่นอย่างฟลุ๊กขอสารท่านได้ไหมคะ?
เอ่อคือตอนนี้ผมยังไม่ได้อ่านสำนวนทั้งหมด
แต่ผมคือในมาตราสองร้อยแปดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้บรรยัติเอาไว้ว่า
จะต้องพยานที่จะต้องมาสอบเพิ่มเติมเนี่ยพยานที่ถูกตัดแล้วใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าในเรื่องของนายโฟลกใช่ไหมฮะ

ถ้านายโฟลกมีอยู่เป็นพยานอยู่เนี่ยผมก็ว่า
ผมก็น่าจะขอให้ศาลสืบพยานเพิ่มเติมในส่วนของนาย โฟกด้วย นะครับ อืม ค่ะ
แต่อย่างฟลุ๊กฟลุ๊กคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ ฟลุ๊กเนี่ยผมไม่ผมไม่ไม่ทราบว่า
พนักงานสอบสวนเนี่ยได้สอบหรือเปล่าซึ่งโดยหลักการแล้วต้องสอบ
ต้องอยู่ในสำนวนการสอบสวนแม้แต่คนชื่อแหม่มหรือพยานอีกสามปาก
ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยที่เขาบอกว่าพบขึ้นมาเนี่ยที่อยู่ในการ
พนักงานสอบสวนต้องสอบ ถ้าไม่สอบเป็นความบกพร่องของพนักงานสอบสวน อ่า
คุณผู้ชมคะวันนี้ได้กระชับสั้นเนื่องจากเวลากระชับของวันศุกร์นะคะ
แต่อันนี้คือเบื้องต้นว่าทนายรับไม้ต่อแล้วมาเป็นทนายอนัญชัย
ได้อ่านสำนวนที่ตรงประจักษ์พยานให้กับตำรวจไว้ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวน
เดี๋ยวได้สำนวนไม่ใช่สิ ของเต็มตอนชั้นศาลเดี๋ยวมาใหม่ เต็ม
ขอปิดท้ายที่คุณอาทั้งสองท่านคือพอเปลี่ยนพยานแล้วคุณแม่พูดไหม
ว่าสบายใจขึ้นหรือคุณแม่พูดไหมว่ายังกังวลอยู่คุณแม่พูดว่ายังไงบ้างคะ สบายใจค่ะที่ว่ามีท่านมาช่วยค่ะ เพราะว่าแกก็เป็นชาวบ้านธรรมดาที่แบบว่าไม่ค่อยรู้เพราะว่าช่วงที่นั่นแกก็สูญเสียลูกแกก็เข้าแต่วัดน่ะที่หนูบอกอืม อืม

แล้วคุณแม่หรือแม้แต่ญาญ่าเองพยายามติดต่อไปที่ครอบครัวตรงอีกครั้งไหม พยายามติดต่อไปหาตรงเองอีกครั้งกันไหม
เงินก็ให้ยืมแล้วทำไมอย่างนั้นเราไม่คิดถึงบ้างเลยเหรอ

รู้จักสิคะเขาก็มายืมเงินหนูด้วยนะคะ
ตอนเต้เสียเขาก็มา

คัดสำนวนของชั้นศาลใช่ไหมคะของชั้นศาลมา

คดีนี้เอาจริงนะคะคุณผู้ชมคือทาง

แต่ดิฉันเชื่อว่าคดีนี้เป็นอีกหนึ่งคดี

ข้อคอรหาและข้อสงสัยที่ประชาชนมีนั้น

เรายังพึ่งกระบวนการยุติธรรมอยู่ได้ใช่ไหมคะ

วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีครับ

ช่วงท้ายสัปดาห์นี้กับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิ